สวัสดีค่ะคุณผู้ชมข่าวเที่ยงวันนี้มาเจอกันกับเชอรี่เช่นเคยนะคะ
วันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าข่าวบันเทิงของเราจะพูดถึงเรื่องราวของหนุ่มหล่อลากไส้คนนี้ค่ะ
คุณโตโนภาคินกับรอยสักรอยใหม่ที่ต้องบอกว่าเห็นแล้วกระแทกใจสาวๆอีกแล้ว
นี่เลยตรงข้อศอกของเขาค่ะเป็นรูปดวงดาวแล้วก็มีชื่อด้วยแต่ไม่แน่ใจว่าใช่ชื่อของหวานใจคนใหม่หรือเปล่านะคะ
ถึงแม้จะออกมายอมรับอย่างชัดเจนหลายต่อหลายครั้งเลยทีเดียวว่าสถานะของคู่จิ้น
นับประพาคินเนี่ยทำยังไงยังไงมันก็ได้เป็นแค่พี่น้องกันเท่านั้นแหละค่ะ
แต่ว่าเหล่าแฟนคลับยังไม่หมดหวังนะคะตามลุ้นตามเชียร์ให้ทั้งคู่เปลี่ยนใจมาสานสัมพันธ์กันเป็นสถานะของคนรู้ใจ
ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะทางแพทย์เองเนี่ยเขาก็ดูเหมือนจะมีหนุ่มคนใหม่เตรียมขึ้นแท่นเป็นคนรู้ใจเหมือนกันนะ
แต่ว่าทางด้านโตโน่ค่ะก็เลยฝากแสดงความยินดีไปแล้วในครั้งนั้นนะ
แต่ว่าล่าสุดนักร้องหนุ่มก็ได้เปิดใจว่าตอนนี้โตโน่เองก็มีคนคุยด้วยอยู่เหมือนกันเออเอาสิไม่ยอมกันแต่ก็ยังไม่สามารถเรียกแฟนได้เต็มปากค่ะ
นอกจากนี้นะคะนักร้องหนุ่มก็ยังชี้แจงถึงรอยสักใหม่รูปดาวดวงโตด้วยบริเวณข้อศอกด้านขวาพร้อมกับชื่อของสาวปริศนา
หลายคนก็เดากันไปต่างๆนานาว่าเอ๊ะนี่ใช่หรือเปล่านะคนที่โตโน่บอกว่าบอกไม่ได้ว่าเป็นแฟนแต่ปรากฏว่าจริงๆแล้วชื่อเนี่ยเป็นชื่อของแฟนคลับที่กำลังป่วยเป็นโรคมะเร็งอยู่นะคะ
ซึ่งคุณโตโน่เนี่ยเขาอยากจะให้กำลังใจก่อนหน้านี้เองโตโน่เนี่ยเดินทางไปเยี่ยมด้วยตัวเองมาแล้วครั้งหนึ่งส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายโอ้โหดีมากๆเลยค่ะโตโน่นะคะขอเสนอกับญาติของแฟนคลับคนดังกล่าวบอกว่าขอดูแลให้ทั้งหมดเนื่องจากว่าเป็นความตั้งใจที่โตโน่นั้นอยากจะทำเพื่อคนที่เขารักค่ะ
พี่จ๋าครับก็ไม่สบายครับป่วยเป็น คือพี่เขาเป็นมะเร็งมามานานแล้วล่ะ เรารักอะเราก็รักคนที่เขารักเราเนาะก็เอาให้เขาดูว่าชอบไหมอะไรเงี้ยครับเขาก็ดีใจครับผมก็ บอกกับคุณแม่เขาครับว่าค่ารักษาทุกอย่าง
คนออก ในเมื่อตอนนี้ผมผมมีแรงผมสามารถเป็นกำลังใจให้ ให้ใครได้ผมก็อยากจะทำให้ดีที่สุดนะครับ
คือผมค่อนข้างจะชัดเจนตลอดเลยนะ
ที่ผ่านมาว่าเรารู้สึกอะไรกับใครยังไง
ตอนนี้คนคุยผมพูดตลอดว่ามี
คนคุยนะใครจะไม่มีคนคุย
แต่ว่าถ้าจะให้มาเป็นแฟนผมยังไม่อยากมีแฟน
เรื่องตัวจริงผมไม่มีตัวจริงนะครับ
ไม่มีตัวจริงแต่คนคุยนะมีคนคุยครับผม

ถ้าจะมาบอกว่าไม่มีคนคุยด้วยเนี่ยไม่เชื่อนะคะ
แต่ต้องบอกเลยว่ารอยสักอยู่ตรงนี้
เป็นรูปดวงดาวศักดิ์ให้พี่จ๋าเคลียร์ไปชัดแล้วนะคะว่าศักดิ์ให้แฟนคลับ
แต่ว่ารอยสักครั้งหนึ่งที่เป็นรูปนกรูปนกคู่
อยู่กับโตโน่หนึ่งตัวอยู่กับอีกคนนึงหนึ่งตัว

ไม่รู้เหมือนกันว่าคราวหน้าโตโน่จะสักรูปอะไรอีก